สวัสดีค่ะ สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ ให้เยอะ เพราะฉันจะเป็นคนรับเงินวันนี้จะไม่มีการตายเบิ้ล และ หนุ่มกัญชัยกำ เล่าให้ท่านผู้ชม ฟังว่า
พอจะต้องลงไปกดเงินให้ฉันเดี๋ยวนี้

พี่จะมาทันหรือเปล่าไม่รู้เพราะรถติดมากฝนตกหนักมาก
ปรากฏว่าผมมาทันแต่ แล้วใส่หัวมาทำไม

ทุกอย่างมีมูลค่าเดี๋ยวลงไปกดเงินให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่กดไม่มีตังค์เอาเรื่องแรกก่อน

ยังไม่ได้อ่านอะไรเลยเลยเพิ่งมาถึง
ประจาน ไม่ใช่มันเอาข่าวไปหมดเลย

บอกว่าอาชีพพิธีกรเนี่ยบางทีมันต้องเตรียมตัว

เขาจะเข้ารายการ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย แล้ว

เหยื่อเนี่ยขาดอากาศหายใจ

ส่วนตัวเองเมาเหล้านอนหลับอยู่ข้างศพ

คือเมาแล้วเล่นกันไปเล่นกันมาเนี่ยนะฮะ

เทปกาวเนี่ยไปพันปากพันจมูก

ซึ่งต้องเรียกว่าตายแบบสลดเลยนะฮะ

ซึ่งก็มีการแจ้งผู้เสียชีวิตในบ้านเช่าซอยร่มเย็นแยกที่เก้าเนี่ยนะ
อำเภอพระสมุทรเจดีเนี่ยไปตรวจสอบ

บ้านไม้ก็คงเป็นบ้านพักคนงานนะพี่ม้าเนาะ

แล้วคนตายเนี่ยขาดอากาศหายใจ สองถึงสาม ชั่วโมง
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องช่วยกัน

ก็ต้องช่วยกันแก้ผ้าเทปแล้วก็เชือกที่มัดตามร่างกายผู้ตายออก
คนที่นอนหลับอยู่ในสภาพเมาสุราก็ไม่ได้สติ

คนที่ทำก็อยู่ข้างศพที่เลนสนุก

คือเอาจริงแล้วเนี่ยกลับมาจากขายอาหารมาถึงห้องพัก
เห็นประตูห้องพักผู้ตายเนี่ยเปิดประตูทิ้งไว้

เห็นสภาพผู้ตายเนี่ยถูกมัดมือมัดเท้าปิดปากด้วยเทปพันสายไฟ
เนื้อตัวเนี่ยเริ่มเขียวคล้ำ
แล้วก็มีเพื่อนสนิทของผู้ตายเนี่ยนอนหงายแบบไม่รู้ไม่มีสติเลย
อยู่ข้างข้างต้องเรียกว่าเป็นศพแล้วล่ะอยู่ข้างในสภาพเมาสุรา
ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นเมื่อเข้าไปดูใกล้ใกล้ก็พบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิตแล้วก็จึงแจ้งตำรวจต่อมาตำรวจเนี่ยก็ปลุกคนที่เล่นพิเรนเนี่ยขึ้นมา
สอบถามว่าเฮ้ย เป็นอะไรทำอะไรกันทำไมถึงแบบว่ามีมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ก็ยังตอบแบบไม่มีสติตอบแบบคนเมาอะ บอกเมื่อตอนเย็นเนี่ยตั้งวงกัน อืม
กระทั่งคนเมาเนี่ยส่งเสียงดังข้างบ้านแล้วมันเป็นบ้านที่ติดกันหมดสิบห้องอย่างนี้
แล้วก็พูดจาหยาบคายตนกับเพื่อนรุ่นน้องก็บอกเฮ้ยเบาหน่อยพยายามกล่าวตักเตือนแล้วหลายครั้ง
แต่ผู้ตายเนี่ยก็พยายามจะไปมีเรื่องกับคนนู้นคนนี้คือมันเป็นบ้านเช่าที่แบบติดติดติดกันหมด
เวลาเขาจะนอนมันช่วงตีสองคนช่วงเวลานอนก็เลยจับผู้ตายเนี่ยกดลงกับพื้นห้อง
แล้วก็ใช้เชือกแล้วก็เทปพันสายไฟเนี่ยมัดมือมัดเท้านะแล้วก็ไพ่หลังเอาไว้
มัดปากจนผู้ตายเนี่ยเงียบเสียงลงจากนั้นก็นั่งดื่มสุรากันต่อจนเหล้าหมดนะ
แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับที่พัก ตนเอง โดยที่ไม่ได้กลับไปดูเลย
ไม่ได้กลับคือเขานอนข้างคนที่ถูกมัดมือมัดเท้าแต่ในวงเล่าแยกย้ายกันไป
รู้สึกตัวอีกทีอะก็ตำรวจมาปลุกเนี่ยแหละ ถ้าตำรวจไม่ปลุกก็ยังไม่ตื่น
แล้วก็รู้สึกตัวอีกทีก็คือคนที่ตัวเองไปมัดไว้
ตายไปแล้วหลายชั่วโมง ตายแล้ว ตายไปแล้วหลายชั่วโมง
แล้วอย่างนี้ยังไงโดนเจตนาไหม คือตำรวจเขาก็บอกว่าเออไป
เจตนาฆ่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ตำรวจเขายังบอกว่าเขาก็บอกผู้ตายน่าจะนั่งดื่มเหล้า
แล้วส่งเสียงดังนั่นแหละตามที่เพื่อนได้บอกไว้ เฮ้ยมึงหุบปากหุบปากอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เจตนากับห้าหรอกพยายามว่าอย่าให้ส่งเสียงดังมันจะไปรบกวนเพื่อนข้างบ้าน
ก็ต่างคนต่างเมากันหมดเลย อืม
อาจจะทำมันพลาดไปปิดตรงจมูกกับปากทำให้อากาศหายใจ

สารแนมเข้าไปในไอจีใช่ไหม

หมอกล้องไม่กลับขึ้นมาพักเลยพี่จะพักตลอด

โอ้โหพี่อันนี้วิ่งจริงนี่วันแรกที่วิ่งจริง
ปากเขียวหน้าเขียวคือแบบว่าเหงื่อออกไม่หยุดอะ

คือผมเข้าใจได้ว่าเขาวิ่งตากแดดตากฝนผิวคล้ำดำอะไรอย่างนี้ได้นะ
แต่คนที่ไปวิ่งข้างเขาอย่างพี่สาวผมเนี่ย

คล้ำดำเหมือนวิ่งมาแรมปี

อันนี้ของวันที่สิบเก้าวันศุกร์

จริงนะวิธีการวิ่งอย่างนี้นะคนที่ไม่เคยวิ่งหรือซ้อมมาก่อนเนี่ยไม่ได้เลยนะ

อย่างนี้อย่างหมอกล้องนี่ก็พังหมดเลยนะ

ทีนี้ตอนวิ่งมันไม่รู้ไอ้กล้องมันวิ่งคุณคุณหมอ
ไอ้กล้องทำไมไอ้กล้องทำไมทุกคนต้องไม่เรียกคุณหมอล่ะฮะ
เขาสับไปเรื่อยไงแล้วก็หยุดเยอะก็เลยไม่รู้ตัวเองเหนื่อย
เพราะว่าจะต้องหยุดรับของอะไรอย่างนี้บ่อย

คือวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์นะคะคุณตูนก็วิ่งไปหกสิบกว่ากิโล
ต่อ เออนี่ไงแล้วก็ไปวิ่งวันอาทิตย์
ทีนี้วันที่เลยออกจากโรงแรมตีสอง
เริ่มตีสอง เริ่มตีสามวันเมื่อวันอาทิตย์พี่วันนี้เริ่มตีสาม

ไทยวิ่งตอนบ่ายตายแล้วคุณพี่น้องน้องเป็นไก่ย่างเขาสวนกวาง
นี่นะฮะก็คือสำหรับกิจกรรม เก้า คนละเก้านะวิ่งหาทุนให้โรงพยาบาล สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเนี่ย
ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับก็คือในวันที่สองของวันนี้เนี่ยจะ มีกำหนดฉันก็วัด กับเขาด้วย
ที่คุณตูนจะวิ่งนะตั้งแต่จุดสตาร์ทที่หนึ่งที่อำเภอทุ่งตะโกไปยังอำเภอสวี

แล้วก็วิ่งไปจนถึงเขตอำเภอเมืองชุมพรนะครับ
ถ้าเป็นทุนการศึกษาเนี่ยเงินคุณตูนเอง

แล้วก็นอนพักที่โรงแรมในตัวเมืองของชุมพร
จากนั้นช่วงเช้ามืดวันพรุ่งนี้
ก็จะวิ่งต่อไปที่ถนนสายเรียบชายทะเล
เข้ากิจกรรมในอำเภอพื้นที่ประทิว

มีที่ดินร้อยไล่อยู่ที่นั่น

ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับทางบางสะพานน้อยนะฮะประทิวเนี่ย
คุณเห็นภาพคือคนที่มาเนี่ยจริงแล้วอันตราย

หมอกล้องซึ่งเป็นหมอก็จะรู้ว่าเรื่องกล้ามเนื้อในการวิ่งพอลงไปรับเนี่ยไม่ดีหมอกล้องหมอกล้องนะวิ่งคู่กับคุณตูนวันเมื่อวานนี้
พี่ตูนอย่าก้มเลยมันอันตราย
ตูนบอกว่าผมไม่อยากยืนค้ำหัวเขา
ทันคนแก่คนแก่ที่นั่งเก้าอี้รอ

ฉันเดี๋ยวโอ้ตายแล้วใครเอายายฉันมานั่งอย่างนี้

แต่คุณหนุ่มจะไปไหว้ที่ไปวิ่งที่ไหนนะคะชะอำ

ขึ้นมาเมื่อกี้ยังเหนื่อยเลย คาถนน

ไม่เหมือน โยคะก็ไม่เหมือนนะไม่ เอ๊ะกะละแมบอก โยคะเนี่ยนะเล่นอยู่เก่งขนาดนี้สิบสาม สิบสี่ ปีนะไปวิ่งก็ไม่ได้นะ
แต่คุณไอ้แมวได้ใช่ไหมคุณไอ้แมวคนวิ่งอยู่แล้วใช่ไหม แม่เขาวิ่งอยู่บ้าง
นี่ไงกะละแมวูดดี้จะไปวิ่งนะเธอ เดี๋ยวเขาจะไปกันแล้วเนี่ยวันนั้นกะละแม แม่เขาวิ่ง
พี่นงอะวิ่ง ได้อย่างนั้น นงอะเนี่ย นงอะได้นงอะเขาเขาวิ่งเขาเขาซ้อมวิธีการวิ่งมา

เขาเอาไปวิ่งที่เมืองต่างประเทศเขาวิ่งกันไปแบบร้อยกิโลเลยนะรวดเดียวอย่างนี้เลยอะ
มันต้องบังคับร่างกาย โยวิสวดีอย่างเงี้ยได้ อ๋อโยมันอาชีพเลย
ไม่คือเธอต้องทำให้กล้ามเนื้อวิธีการวิ่ง แบบเคยชิน อัตโนมัติเลย
วิ่งบนลูกกับวิ่งอย่างนี้ก็ไม่เหมือนกัน แต่วันนี้เห็นภาพข่าวมันบอกว่าบาง ไม่เหมือนไม่ได้เลย
บางอำเภอบางพื้นที่ที่คุณตูนไม่ได้วิ่งวิ่งผ่านเขาก็จัดกิจกรรมของเขาบาง
ในชุมพรก็มีในประจวบก็มีเดี๋ยวจะรอมามอบให้ข้าง เออดี
เมื่อกี้ที่คนส่งมาว่าค่าตัววันนี้คือกัญชัยกำเนิดพลอย

มันจะมาดัดนิสัยผมเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนนะผมอยากรู้
จะมาดัดนิสัยผมเรื่องอะไรนึกว่าผมก็มาตรงเวลา
มา แล้วเธอไปบอกเขาทำไมว่าให้เขามา standby เอาไลน์มาดู คิดว่ารถมันจะติดมากก็เลยบอกว่าเออมา standby หน่อย
มาเรื่องนี้ค่ะคุมเข้มนะคะเกี่ยวกับเรื่องพระใช้โซเชียล
ก็เจ้าคณะที่กรุงเทพเราเนี่ยนะคะแจ้งเจ้าคณะเขตทุกเขตเลยนะคะ
แล้วก็เจ้าอาวาสนะวัดในของกรุงเทพนี่แหละค่ะคุมเข้มพระแล้วก็เนรเนี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยนะ ว่า มันจริงๆอะให้มันเหมาะสมนะกับ สมณสารูปนะถูกกาลเทศะ โอ้ ใช่
เพื่อจะเป็นการสร้างความศรัทธาให้กับประชาชนกราบไหว้ได้อย่างบริสุทธิ์ใจ
จากกรณีที่ยังคงมีภาพภิกษุแล้วก็สามเณรเนี่ยใช้สื่อโซเชียลทั้ง Facebook Live Post
เฟซบุ๊กอะไรกันวินาสันตโลแสดงถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมออกมาอย่าง
เรียกว่าต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ผู้สื่อข่าวรายงานมานี้นะคะว่าพระพรหมดิรกเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดสามพระยากรรมการมหาเถระสมาคมในฐานะเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ลงนามในหนังสือเรื่องการใช้สื่อสังคมออนไลน์
แจ้งให้ไปยังเจ้าคณะเขตทุกเขตในกรุงเทพนะฮะ
ตามที่ปรากฏข่าวสารทางสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็สื่อโซเชียลต่างๆว่ามีพระภิกษุสามเณรเนี่ย
ประพฤติปฏิบัติไม่เหมาะสมตามพระธรรมวินัย
ซึ่งอันนี้ก็ดูไม่งามใช่ไหมคะ
ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันสถาบันพระพุทธศาสนา
แล้วก็เพื่อที่จะให้ประชาชนเกิดความเคารพแล้วก็ศรัทธา
แล้วก็นับถือกราบไหว้พระสงฆ์ได้อย่างบริสุทธิ์ใจ
เจ้าคณะกรุงเทพก็จึงขอให้เจ้าคณะเขตทุกเขตเนี่ย
ได้แจ้งให้เจ้าอาวาสวัดทุกวัดเนี่ยนะฮะ
อยู่ในเขตปกครองได้ควบคุมแล้วก็ตักเตือน
สอดส่องดูแลกวดขันพระพิสุขสามเณร

การไลฟ์สดเนี่ยมีการถ่ายทอดสดด้วยนะ พระนะ ไลฟ์เรื่องธรรมะป่ะ ใช่สิ ไม่ใช่ละล่าสุด พระล่าสุดพระไปซื้อเด็กไง ไลฟ์ไปเรื่อยเลย อ๋อนั่นไลฟ์ อันนั้นไลฟ์ เออ กลัวมาก ล่าสุดนี่คือเขาช่วยตัวเอง

เป็นเจ้าอาวาสด้วยแล้วเขาท่านก็บอกว่า ตอนนี้ก็สึกแล้ว อาบัติเลยนะ
ไปแล้วคือเขาบอกเขาบอกเลยบอกว่า ก็ทางผู้ชายเนี่ยเหมือนกับมายั่วยวนเขาท่านก่อน โอ้บ้าแล้วบ้าแล้ว อืมพระเป็นเก้ง ถ้าเป็นเก้งไม่ได้ ก็ต้องบอกอย่างเงี้ยถือเป็นขั้น

เวลาไม่ถึงสองเดือนนะฮะที่จะ

เจ้าคณะทุกเขตในกรุงเทพเนี่ยนะก็ถึงได้บอกว่าเพื่อเป็นการ เผยแพร่พุทธธรรมนะอย่างถูกต้องชัดเจนแล้วก็เนื่องจากพระอุโบสถแล้วก็หรือ อุ โบสถเนี่ยก็ อืม อืม

วินัยนะฮะจึงขอให้เจ้าคณะเขตทุกเขตได้แจ้งทุกวัดในเขตปก
เทวรูปต่างภายในบริเวณพระอุ
สมมุติจะขายพระขายอะไรเครื่องรางของขลัง
เหมือนหนังสือ หมายถึงในโบสถ์ไม่รวม ศาลา หมายถึงว่า หมายถึงอะอย่างหลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ย ในพระ อุโบสถที่ไม่ไม่ ที่เป็นร้านขายยังไม่ว่าอะไร เข้าไปในโบสถ์ไม่ได้อุโบสถไม่ได้ จะไปตั้งหลวงพ่อโสธรขายในในในพระอุโบสถไม่ได้แต่ถ้าสมมติข้าง
เช่าวัตถุโบราณวัตถุมงคลได้อย่างอย่างที่ที่เคยเป็นเนี่ยคือในวัด

ปลาหมึก เหตุการณ์เขาเป็นยังไง เขาเกิด แล้วหลุด คืออะไรเครื่องเล่น อ๋อไอ้ที่มันไอ้ที่อย่างเงี้ยเหรอ หลุดไง งานกาชาด แต่ผมดูแล้วนะผมว่ามันมันไม่ค่อยแข็งแรงจริงๆนะ ดูหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ ดีนะไม่ตายนะ อ๋อคุณไปดูที่ไหน อ๋อดูหนังสือพิมพ์ เขาจะ
ขึ้นจังหวัดอะไร เกิดขึ้นจังหวัดอะไรอะ ต่างจังหวัดจังหวัดอะไร อ๋อเหรอเออ ฉบับไหนฉบับไหน หักลงมาอย่างนี้เลย ต่างจังหวัด เดี๋ยวกลับมาบอก จังหวัดอะไร นะไปเรื่อย พี่สอบ เจ็บก้น มีคลิปอะไรเหรอคะคุณ ไปดูปลาหมึกปลาหมึกมดดำ เป็นอะไร ไปดูไปดูคลิปกันก่อนครับเรื่องนี้คือมันเป็นคลิปที่ตอนนี้คนพูดถึงกันพอสมควรเกี่ยวกับเครื่องเล่น
ขณะที่สาวในคลิปเนี่ยตกใจร้องกรี๊ดคุณลองร้องกรี๊ดสิ
ก็ตอนนี้ก็จะลองแล้ววันนี้โดนร้องอุ้ย
ร้องเสียงหลงเพราะตกใจมากคุณไปดูสักหน่อย
เพราะว่ากระบอกไฮโดริกเนี่ยรับน้ำหนักเกิน

ฟังขอฟังเสียง คือคือถ่ายตัวเองไว้ใช่ไหม

คือได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุนะฮะ
ที่นั่งหักกระแทกพื้นทำให้ในเครื่องเล่นปลาหมึกเนี่ย

มันของเด็กนะดูมันอันเล็กอะ

คือประชาชนเขาอยู่ในอาการตื่นตนกยืนมุงดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมาก
บริเวณในรั้วของเครื่องเล่นปลาหมึกเนี่ย
พบผู้บาดเจ็บจำนวนหลายรายนะฮะที่เข้าไปเล่นในเครื่องเล่นเนี่ย
นั่งเรียงรายกันอยู่เจ้าหน้าที่พลเมืองดีจึง

นำส่งโรงพยาบาลสมุทรประการทั้งหมดสิบห้า
รายทั้งนี้จากการสอบถามอาการเบื้องต้นของผู้บาดเจ็บทั้งหมด
ก็ทราบว่าโอเคละมันก็ต้องปวดเจ็บข้อเท้า

เขาก็เลยไปถามที่พนักงานควบคุมเครื่องเล่น ว่า

เรียบร้อยตนก็เดินเดินเดินเช็คเครื่องตามปกติกระทั่งใกล้ครบรอบตนจึงบังคับ
เครื่องเล่นก็ได้เกิดขัดข้อง
เครื่องเล่นก็ได้เกิด เอาเหนื่อยเวลาเหลือน้อยนะครับก่อนที่กระเช้าที่นั่งเนี่ยหนึ่งแขนเนี่ยตกหล่นกระแทกพื้นตนก็ต้อง ไม่เอาที่คุณเมื่อกี้คุณอ่านยังไง หนึ่งหนวดหนึ่ง

ก็เรียกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกระเช้า
ก็ได้กดหยุดทันที
ต่อมาก็คือรู้ว่า เจ็บตั้งสิบห้าคน
เขาก็เลยบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
มันน่าจะเกิดจากกระบอกไฮโดรลิกเนี่ยรับน้ำหนักเกิน เกินจริง ก็บอกแล้วคุณดูผมขอเปิดไป
ภาพ ดูภาพ น้องที่เจ็บ ขอ เปิดดูว่า ขอน้องที่เจ็บเมื่อกี้บาดเจ็บเมื่อกี้ ขอโทษนะอะขอโทษ นะขอขอกลับไปดู ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวดูเธออย่าไปหัวเราะเดี๋ยวเขาจะด่า เฮ้ยเขาบาดเจ็บเขาบาดเจ็บขอขอโทษเขาก่อน ขอโทษก่อนนะขอขอดูขอดูว่าจริงๆมันเป็นของเด็กหรือ เปล่าอย่างเงี้ยเออ เธอ ก็ปรากฏ ว่า ขอโทษ นะแต่จริงๆคือไหนมันสำหรับเด็กหรือเปล่าเธอ
อันนี้ไม่เห็นนี่ไม่เห็น ไม่ไม่ไม่ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ ก็ได้เขาก็ผู้ว่าลงไปตรวจเลยนะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการไปตรวจพื้นที่เลยนะแล้วก็เอาเจ้าหน้าที่โยธามาตรวจสอบเครื่องเล่นภายในงานทั้งหมด มาแล้วเนี่ยแบกมาแล้วเนี่ย คนนี้คนนี้แบกเขาไป น่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลเขาก็เลยเชิญ นี่นี่นี่นี่นี่ น้ำหนักเกินจ
เขาห้ามหรือเปล่าเขาห้าม ขึ้นหรือเปล่า น้ำหนักเกิน หนุ่มอย่าชั่วได้ไหม หนุ่มเธอเป็นคนชั่วไง เอ้าผมผิด ตรงไหน ผมก็อยากรู้ เขาก็ต้องมีการสแกนสิคะว่าคุณเล่นไม่ได้ ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่สแกนหรือเปล่าปล่อยให้ขึ้นไปเนี่ย ก็ใช่ไงก็คือปรากฏ ตูก้านก็ไม่ใหญ่เนาะ ฮะ ของเด็กเล่นหรือเปล่า คนเนี่ยคนขึ้นตัวใหญ่กับปลาหมึกอีก มันสำหรับเด็กหรือ ไม่ ใครรู้บอกหน่อยดิไม่ใช่อะ อย่าจะ คุณขวัญก็เกินไป
ที่ตำรวจนะฮะเจ้าของคดีเนี่ยได้มีการกล่าวนะครับบอกว่าขณะ
เนี่ยทราบว่าทางเทศบาลสมุทรปราการเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยกับเจ้าของเครื่องเล่นเอาไว้เนี่ยนะฮะแต่ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการ
ยังไม่แล้วเสร็จหรือเปล่าอะไรเนี่ยงงมากเลย ยังไม่เสร็จ ยังยังติดตั้งไม่เสร็จอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ การตรวจผลการตรวจวิศวกรยังไม่เสร็จ วิศวกรยังตรวจไม่เสร็จยังไม่แล้วเสร็จก็ถูกนี่สำนวนสำนวนตำรวจ ไม่แล้วเสร็จ เหรอ คือ
มีข่าวอื่นจะอ่าน มียาวด้วย เอาใต้ขาอกไหม อ่านแล้วก็จำเอาไว้ ก็ใช่ไง รู้ป่ะว่า เจ็บก้นไม่หายนะ คุณหนุ่มเจ็บก้นเพราะอะไรคะ ไปตรวจแล้วทำไมเจ็บก้นคะ ก็หมอเขาใช้เนี่ยฮะที่อัลตราซาวด์ที่

แล้วก็อยู่แถวชุมชนวัดป่าศรีสมพรนะฮะที่นครพนมเนี่ยโดยศพเนี่ยอยู่ในห้องดับจิตนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนม ตรวจสอบทราบชื่อผู้ตายว่านายเจษฎาขอไม่บอกนามสกุลเพราะเดี๋ยวจะอายกันทั้งบ้านมันไม่ดีอันเนี้ยนะฮะ เป็นคน ไทยนะเชื้อสายเวียดนาม นะครับสภาพศพสวมกางเกงในสี ดีค่ะดีค่ะดีแล้วค่ะ
น้ำเงินเพียงตัวเดียวมีคราบน้ำอสุจิติดที่ปลายอวัยวะเพศ สิวสิว และกางเกงในตามร่างกายนะครับมีมีเชื้อน้ำอสุจิเนี่ยติดอยู่บ้างเล็กน้อยตามร่างกายไม่มีบาดแผลนะครับและไม่พบร่องรอยการต่อสู้แพทย์ชันสูตรแล้วพลิกศพแล้วนะครับลงความเห็นว่าเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจเนี่ยล้มเหลว จึงลงบันทึกไว้เป็น
น้ำตรวจคนเข้าเมืองด่านศุลกากร แล้วก็นายเจษฎาเนี่ยมีเพื่อนมาด้วยอีกหนึ่งคนนางสาวฟ้าให้การต่อบอกว่าหลังจากเข้าเมืองมาแล้วผู้ตายพาตนเองนะครับรวมถึงเพื่อนเนี่ยไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

เพื่อนผู้ตายแยกตัวออกไปพร้อมกับเพื่อนของตน

แต่ตัวเองนะครับตัวเองเนี่ย
ไปกับนายเจษดานะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยไปพักห้องหมายเลขเจ็ด

ขนาดนั้นจะต้องบอกห้องทำไมวะ

นายเจษดามากอดจูบรูปคลำ

หยิบถุงยางอนามัยมาเตรียมสวม

แต่ปรากฏว่านายเจษดาเนี่ยเอ็นตัวเอ็นตัวเอ็นตัว

ล้มลงมาที่หน้าอกของต้น
ล้มจากหน้าอกไอ้บ้าอะไรของมัน

ตื่นเต้นนี่คิดภาพไปด้วย
คือหลังจากนั้นนายเจษฎาหยิบถุงยางอนามัยมาสวมใส่
ยังไม่ใส่ และระหว่างที่กำลังจะมีเพศสัมพันธ์ปรากฏว่านายจินดาเนี่ย
เอ็นตัวล้มลงจากอกของตน
อ๋อหมายถึงฟาดอยู่บนอกแล้วแบบว่า

อันนี้ blocking นะ blocking คือกำลังก้มทำอะไรอยู่
ล้มลงจากล้มใส่อกคุณไอ้ม้า

ตนก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนดูแลรีสอร์ท
ให้รีบมาสวมเกงในให้กับทางนายเจษดา

แต่ว่านายเจษดาเนี่ยเสียชีวิตระหว่างทางแพทย์ลงความเห็นว่า

ซึ่งญาตินายเจษฎาไม่ติดใจสาเหตุการตาย

ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่

หน้าฮอลห้า แปด ห้าถึงแปด เลยนะคะ
มหากรรมเครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่น
อุปกรณ์ตกแต่งบ้านและการบริการ

มาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปสุดคุ้ม
โปรโมชั่นกระหน่ำลดราคาสุด
สูงสุดเลยเนี่ยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
พร้อมกับรับของสมนาคุณมากมาย
สี่หมื่นห้าพันบาท ตายตายตาย

เพิ่มสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากบัตรเครดิต
รับเพิ่มคูปองส่วนท้ายใบ

ส่วนลดท้ายใบเสร็จมูลค่าเท่าไหร่ครับ
มูลค่า สองร้อย บาท
เมื่อช็อปครบทุกหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไป

และพิเศษค่ะสำหรับสมาชิกโฮมการ์ด

อันนี้ถูกนั้น หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน

เมื่อคะแนนสะสมยอดซื้อ สองแสน บาทขึ้น

นอกจากนี้นะคะยังลดและรับสุดคุ้ม
จากบัตรเครดิตชั้นนำทุกตระกูล
พร้อมกับมีความพิเศษ

ดอยคำแล้วก็จันทร์กับผัก
นำผลิตภัณฑ์มาจัดจำหน่ายภายในงานได้

ช็อปสุดคุ้มที่งาน
รับเงินมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด

ก็ใช่ไงอุ่นรถมาก โดมเขาไม่ได้วิ่งนี่เขาค้ำทอ เออเขามีไม้ค้ำ
โดมเขาถือไม้ค้ำถอดซ่อนเอาไว้ในกางเกง เก็บไว้ พูดในช่วงหน้า

เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่รักการออกกำลังกายอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับหนุ่มหล่อขั้นเทพนี้นะคะ
นี่ก็แบบว่าเป็นภาพหนุ่ม
โดมกำลังออกกำลังกายนะคะ
ก็แบบดูจนเป็นชินตาไม่มีอะไรอะ

ก็หนุ่มโดมเนี่ยนะคะเขาได้ควงหวานใจสาวเม

ฉันออกคำพูดที่ชัดเจนนะ
กรุณาออกคำว่าควงให้ชัดนะครับคุณม้าครับ

ออกมาฟิตร่างกายนะวิ่งที่สวนสาธารณะนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าได้อัปเดตไลฟ์สไตล์ส่วนตัวให้กับแฟนได้ชมกัน

งานนี้ก็หลายคนอ้าปากค้างเลยค่ะเพราะว่าเห็นหนุ่มเนี่ยนะคะ
ใส่ชุดออกกำลังกายแล้วรัดร่าง

โอ้โหเสียงม้าเธอเสียงม้าร้องเลย
เองเขาก็โพสต์กล่าวถึงใช่

หนุ่มแล้วก็โดนโพสต์ในอินสตาแกรมแซวกลับอย่างขำมากนะ

แล้วหนุ่มโดมเขาเลยบอกว่าโอ๊ย

เพื่อจะมาวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้า

จะมาโพสต์อะไรมาแบบโฟกัสอะไรกันน่ะ
มาจับผิดอะไรประเด็นผิดจุดน่ะ

ออกกำลังกายใช่ไหมเขาก็ต้องใส่ชุดแล้วไปออกกำลังกายใช่ไหม
พวกเรายังแซวเลยอะ มาเป็นลำ ว่ามันมาจริง
ก็เวลาที่เห็นคุณโดมก็ไปให้สัมภาษณ์อะเนอะคุณแองจี้เนอะ
นักข่าวเนี่ยเรียบร้อยมากเลย เวลาสัมภาษณ์คนอื่นนะเขาจะยืนสัมภาษณ์กันนะ ทำไม
อันนี้นั่งหมด แต่ว่าลองข่าวสัมภาษณ์ดมเป็นไงคุณคุณแองจี้
เสียงเพลงมาแล้วเวลาหมดแล้วเหรอ เอาคุณได้เมียวอีกหน่อย
บีพีรพัฒน์เขาตอนนี้นะคะเขาเจอตัวผู้จัดการแล้วเขาไปจับเองเลยนะไปจับเองเลย

เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้รับการว่าจ้างมา

ซึ่งตอนแรกก็ไป เจ็ดหมื่น สามแสนหก ต่างนานา

อันนี้คือที่มีหลักฐานล้านกว่าบาทแล้วก็มีที่หลายที่ที่ติดต่อมา

คือไปรับเงินผู้จัดการชื่อกู๊ดเนี่ยใช่แล้วก็เอาเงินมัดจำมา แล้วก็พอจับได้ก็หนีไป ตอนนี้เขาก็ไปไปจับได้นะฮะเขาก็บอกว่าตอนแรกเขา
ธมากเพราะผ่านไปมีคนใกล้ตัวเนี่ยหลายๆคนให้สติคนจริงก็ตอนนี้ก็เลยเริ่มสงสารแต่ก็อยากจะรู้สึกอยากจะเก็บความรู้สึกดีๆไว้นะฮะไม่อยาก
จะทำอะไรแต่ตามกฎหมายก็ต้องว่ากันไปอย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ตัดสินกันตามโทษเขานะฮะก็คือติดหนึ่งปีแล้วก็ต้องใช้เงินให้บีด้วย
แล้วทีแรกเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่มีการ
คิดว่าจะแบบไม่สู้นะแต่ปรากฏว่า
มีญาติทางคุณกู๊ดเนี่ยมาประกันตัวไปแล้วแสนห้า
แต่ต้องรายงานตัวทุกครึ่งทุกสามสิบ
ไม่แจ้งเลยให้ครึ่งหนึ่ง

แล้วจริงแล้วคือพี่ม้าคือตัวจริง เออพอที่ฉันมาเนี่ย คุณจอมขวัญรออยู่แล้วเราไป